เหนือไปที่จังหวัดแพร่ไปดูประเพณีที่ชาวบ้านวังหง
เขาสืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณ
นั่นคือการจัดประเพณีดำหัวหงค่ะ
ดำหัวหงทำอะไรทำยังไงตามไปดูเลยค่ะ
ที่บริเวณหนองหงอนุสรสถานตำนานบ้านวังหงษ์
หมู่เจ็ดตะบนวังหงษ์อำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ค่ะ
คุณผู้ชมที่นี่เขาแห่ขบวนกันมายิ่งใหญ่เลยนะ
โดยมีคุณสมศักดิ์สุขประเสริฐในอำเภอเมืองแพร่
เป็นประธานในพิธีดำหัวพญาหงษ์
มาพร้อมกับคุณเอกชัยหงอ้าย
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลวังหงค่ะ
แล้วงานนี้นะก็มีชาวบ้านตำบลวังหงษ์เจ็ดหมู่บ้านมาร่วมกัน

จะบอกอย่างนี้ว่าหงเยอะมาก
เพราะว่าคนในตำบลนี้ส่วนใหญ่จะมีนามสกุลเกี่ยวกับหง

เป็นแบบนี้แทบจะทุกหลังคาเรือน
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างนามสกุลหงหนึ่ง จนไปถึงหงสามสิบเก้า ไล่ไปเรื่อยๆแบบนี้ หงหนึ่ง หงสามสิบเก้า
แต่สุดท้ายจบที่นามสกุลปราบหงค่ะ

ว่ากันว่าถ้าไม่มีนามสกุลปราบหงนะ
ก็คงจะมีหงสี่สิบหงสี่สิบเอ็ดต่อไปเรื่อยอีกแน่
หงแปดแปดหงเก้าเก้าต้องมาแล้วมั้ง

ไม่เอา เอาไม่ได้นะ
แต่แต่หงที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยตัวเลขก็มีนะ

มีหงแดงไหม เดี๋ยวก่อน เคลียร์หงทอง

เหรอเป็นโปรดิวเซอร์โจโจ้หงทอง เออโจโจ้หงทองได้นะแล้วเดี๋ยวพาไปที่จังหวัด
แต่ยังมีอีกนิดเดียวปราบหงนี่มันต้องยังไง
เออต้องต้องอะไรถึงจะปราบหงได้

คุณเนี่ยนะแต่อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะนอกจากหงทองแล้วนะ
ไม่มีหงแดงนะคุณ มีหงร่อนมีหงเหินแล้วก็ยังมีอีกหลายๆหงมากมายเลยทีเดียว ครับ
เมื่อถึงเทศกาลสงกรานทุกปีค่ะก็จะต้องมีการจัดประเพณีดำหัวพญาหงขาว
ขึ้นมานี่แหละพญาหงขาวยืนอยู่ตรงนี้ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้
ชาวบ้านก็จะมารำถวายเป็นการบวงสวง
รวมถึงจะมีการแห่น้ำส้มปล่อยและเครื่องเส้นไหว้พญาหงมาทำพิธีกันด้วย
ได้บอกว่าการทำพิธีแบบนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังจริง
จะต้องเริ่มด้วยการกล่าวคำขอขมา
ตามด้วยการขอโชคขอลาบต่อรูปจำลองพญาหงขาวนะ
ส่วนประธานและชาวบ้านตำบลวังหงษ์เนี่ยก็ได้ร่วมรดน้ำดำหัวหง
ถวายเครื่องสักการะเส้นไหว้แล้วก็ฟ้อนรำเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
นี่เลยนะลักษณะของการทำพิธีก็จะมีพิธีพราหมณ์
ผสมผสานกับพิธีของชาวบ้านนะคะที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา
ชอบนะนามสกุลของคนที่เนี่ย